วันนี้วันที่๘และนับนิ้ว

โดยหมวกแฟนซีสะท้อนแสงเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนแว่นตาสีสันแสบตาแบบนี้ ราคาเริ่มต้นเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น
พอใส่คู่กันนอกจากจะสามารถสร้างสีสันได้แล้วยังกันน้ำเข้าหน้าเข้าตาได้ด้วยค่ะ
อีกหนึ่งไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเสื้อลายดอกสีสันสดใสต่าง
ปีนี้แม่ค้าบอกว่าจะไม่ใช่ลายผลไม้ไม่ใช่ลายสับปะรดเหมือนปีที่ผ่านมา
แต่จะเป็นลายเสื้อสีสันสดใสดอกไม้ต่างแนววินเทจ
สมัยถุงโชคดีรุ่นคุณแม่ยังสาวๆ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
สำหรับคนที่จะไปเล่นน้ำไกลบ้านกระเป๋ากันน้ำซองกันน้ำก็ถือว่าจำเป็น
โดยที่สำเพ็งมีให้เลือกทั้งแบบเป้แบบสะพายและแบบคล้องคอ
โดยกระเป๋าเป้สีเหลืองใบนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
ลายธรรมดาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท
ที่สามารถใช้ได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก
มีทั้งแบบถือและแบบสะพายเช่นกัน
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
ไปจนถึง สองร้อย บาทแล้วแต่ขนาดค่ะ

ก็ทำให้บรรยากาศการซื้อขายเดินง่าย
จับจ่ายสนุกและสบายมากขึ้น
โดยนอกจากสินค้ารับสงการแล้ว

เหมาะกับหน้าร้อนปีนี้ในราคาย่อมเยาว์
คงเอกลักษณ์ตลาดค้าส่งค้าปลีกอันดับหนึ่ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
พ่อค้าแม่ค้าก็คือเตรียมขายของให้ลูกค้าไปซื้อ
แล้วก็เตรียมขายของให้กับแม่ค้าอีกทีหนึ่ง

เริ่มต้นยี่สิบแต่จบที่ไหนอีกเรื่องหนึ่ง
ถูกต้องนะฮะมันจะแพงขึ้นแหละนะคุณผู้ชมนะนี่คุณ